สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่และให้เยอะนะฮะวันนี้รถติดจริง สด
ข้างหน้าแน่น โอ้โห วันที่หนึ่ง อะไรเกิดขึ้นเพราะว่ารถติดแบบติด
มหาศาลจริงนะ ก็วันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกหนึ่งแม่แล้วก็เงินเดือน
อะไรออก อ๋อใช่ ฉันเดินนะฉันเดินต้นเดือนเริ่มต้นเดือน
เดินมาจากไหนวันนี้ ตรงเนี้ยตึกเขาเรียกว่าตึกอะไรที่
แถว ตึกแถวนี้แหละไม่ไกลแต่คือตรง ไทยเบฟ
แล้วก็มีหูไปที่นู่นฝั่งบ้านหนูก็มี มอเตอร์โชว์ติดใช่ไหม
แจ้งวัฒนะ แต่วันนี้ ขอแสดงคนถูกเยอะ ถูกอะไรเยอะแม่ คนนี้ไม่ถูกไง
ไม่ศูนย์แปดเขาบอกไงปีหน้าหมอช้างเขาพูดมาตลอดว่าปีหน้าจะมีศูนย์กับแปดเนื่องจากเป็น
ปีหน้าเป็นปีของราหู แปดศูนย์ห้า สามเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้า โอ้เลขนี้ก็เลยมา
คนที่โชคดีกับคนที่ไม่ถูกอย่างจี้อย่างนี้
ซึ่งก็แป๊บเดียวเนี่ยนะมีสาวโรงงานพลิกชีวิตได้สิบสองล้าน
เขาก็ว่ากันอย่างนั้นเปลี่ยนเป็นเศรษฐีในช่วงค่ำคืนเลย
หรือก็เขาบอกว่างวดนี้หลายคนก็ถูกเยอะเหมือนกันนะ
ล่าสุดถูกคนเดียวนะ

ที่เราเคยเห็นมานะสิบตอนล่าสุดช่วงใกล้ๆตรงนี้นะมีสิบใบ

ถูกเก้าสิบหกล้าน จากแอปเป๋าตังค์

เขาบอกว่าคนเดียวเลยเก้าสิบหกล้านจากแอปเป๋าตังค์
เกิด ฮะ แม่ถูกอะไรขนาดนั้นแม่

แต่ตอนนี้รายงานมาล่าสุดว่า รางวัลใหญ่ สุดตอนนี้เก้า สิบหกล้าน
คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงคือเก้าสิบหกล้าน
หลังจากนั้นก็มีสักสิบกว่าล้าน สิบหก เนี่ยสิบหกใบ

ที่ก่อนหน้านี้เราได้ยินก็มีประมาณสักสิบใบไง
ถูกหวยใครถูกหวยฉันอยากถูกจังฉันอยากถูกจังเนาะ

แหละก็โชคดี สวัส สวัสดีนะคะ
คุณผู้ชมครับผมนั่งอยู่ตั้งนานแล้วคุณไม่เห็นเหรอ

นี่ไงเงียบเลยเห็นปะ ไม่พูดไม่พูดเออ นานแล้ว แต่ไม่เป็นไรเขาจะรถติดเธอ รถติดไหม ติด

อย่างนี้อยู่แล้ว อ้าวกูช่วยมึงมึงแล้ว
ไม่ใช่คือหมายความไม่ติดคุณก็ต้องรีบมาคือโดยการบิด
เดินข้ามสะพานมาใช่ไหม อ่า แต่วันนี้ไม่ได้เดิน
ที่ขายไก่เคฟซีอ๋อตรงนี้เหรอไทยเบฟ
อะในระหว่างนี้คุณผู้ชมเคยมีอาการเรื่องของการปวดหัวไหมคะ

แล้วที่เราจะบอกว่าไมค์กงไมค์เกณฑ์ตลอด
ก็จะบอกว่าเอ๊ะหรือว่าฉันเครียดเกินไปวันนี้
เขาถึงบอกว่าคนไทยทุกโต๊ะรวมถึงกัญชัยด้วย

แปลกไหมว่าคนไทยอะเป็นทุกโต๊ะทำงานทุก ทุกโต๊ะจะต้องมีภาระ

บอกว่าเราจะต้องคิดว่าตัวเองเป็นไมเกณฑ์

เป็นไมเกณฑ์เขาบอกว่าเฮ้ยเช็คดีดีนะมันอาจจะไม่ใช่ไมเกณฑ์

อาการมันก็แบบว่าลักษณะมันคือเป็นการปวดหัว
ขึ้นหลายครั้งคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าฉันปวดหัวก็หายามาทาน
ทานเพื่อบรรเทาความปวดหัวนั้นลง
บางคนดีขึ้นแต่บางคนมันไม่ได้ช่วย
ก็ไม่ได้ช่วยให้อาการอย่างกลับแย่ลงอีกค่ะ
อย่างชายวัยหกสิบปีคนนี้นะคะ
ก็คือคุณหมออารักษ์วงวรชาติผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคิริขัน
บอกเล่ากรณีตัวอย่างของผู้ชายท่านหนึ่งที่อายุหกสิบปีค่ะ
คือประวัตินี้คือปวดศีรษะ
แล้วปวดต่อเนื่องมาแบบนี้เป็นปีนะคะ๑ปี
ระหว่างนั้นกินยาแก้ปวดพอได้บรรเทาอาการ
ก็คิดว่าตัวเองปวดหัวจากภาวะที่เครียด

พอนานวันไปอาการปวดหัวมันมากขึ้นเรื่อยค่ะ
กลายเป็นว่าต้องกินยาบ่อยขึ้นถี่ขึ้น
ต่อมาเริ่มมีตราเนี่ยพล่ามัวด้วย
จากอาการปวดหัวบ่อยตาก็เริ่มผ้ามัว
แล้วเมื่อเวลาปวดหัวมักจะมีอาการหูอื้อ
คุณผู้ชมต้องลองสังเกตตัวเองนะว่าเป็นแบบนี้ไหม

แนะนำให้ส่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหูคอจมูก

เมื่อส่งตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสมอง
ก็พบว่าเป็นเนื้องอกในสมองค่ะ
มีการส่งไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยระบบประสาท
ซึ่งแพทย์ก็สั่งให้รับผู้ป่วยเอาไว้ที่โรงพยาบาลทันท่วงทีเลย
แล้ววางแผนที่จะผ่าตัดเนื้องอกเลยนะคะ
ต้องทำเลยผ่าตัดเนื้องอกในสมอง
ซึ่งต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ระดับสูงของแพทย์แล้วก็ทีมงาน
เพราะไม่เพียงแต่จะทำให้อาการปวดหัวเนี่ย
อาการผิดปกติอื่นทางสมองหายเป็นปกติ
แต่จะต้องไม่มีอาการแทรกซ้อนอื่นเข้ามาด้วย
การผ่าตัดใช้เวลากว่าสองชั่วโมงค่ะสำเร็จด้วยดี
หลังผ่าตัดไม่มีเรื่องของแขนขาอ่อนแรง
ไม่มีอาการปวดศีรษะตาก็มองเห็นชัดดี
อาการหูอื้อที่เคยเป็นนะคะมันลดลง
เรียกว่าหายเกือบเป็นปกติแล้ว
ดังนั้นเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าถือว่าเรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์
สำหรับหลายคนที่แบบว่าบางทีมีอาการปวดหัวเรื้อรัง

แล้วบางทีไม่ได้ไปแบบว่าตรวจหรือว่ารักษาให้มันตรง
จริงแล้วเรื่องนี้ผมใกล้ตัวผมมากที่สุดเลย

เพราะแม่ผมเสียชีวิตเพราะเนื้องอกในสมอง

เพราะว่าตอนนั้นที่แม่เป็นเนี่ยแม่ก็จะมีอาการเหมือนแบบว่าก้มหน้าก็ไม่ได้
แบบจะอาเจียนเวียนหัวตาเนี่ยก็จะลอยแล้วตาก็เหมือนกับฝ้าขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบการประสาทการได้ยินก็จะน้อยลงปรากฏว่าไปไปตรวจเนี่ย
ตอนแรกก็ไม่ได้ตรวจเลยนะไปตรวจแบบนานมาก
พอไปตรวจเสร็จไปเจอเนื้องอกในสมองเนี่ยแหละ

แต่ว่าด้วยวิวัฒนาการในสมัยนั้นเมื่อย้อนหลังกลับไปประมาณสักยี่สิบปี

ตอนนั้นพี่เชื่อว่าวัฒนาการมันไม่ได้เหมือนสมัยนี้นะ
พอผ่าเสร็จปุ๊บแม่ก็เลยหลับไป

อยู่โรงพยาบาลอย่างเดียวเลยเก้าเดือนหลับอย่างนั้นเลยเก้าเดือน
ไม่ฟื้นไม่อะไรก็คือแบบต้องเจาะคอต้องอะไรอย่างนี้
แล้วสุดท้ายก็คือก็คือปอดบวมแทรกอืม

คุณแม่แบบคือ

เขาเรียกอะไรอะ มีความหวังแบบ
จำได้แล้วคนที่มีรู้สึกมีความหวังในชีวิตขึ้นมาเนี่ย
มันมีความรู้สึกมีความสุขมากเลยตอนที่แบบคุณแม่เขา
หลับไปประมาณสักห้าหกเดือนแล้วเหมือนกับตอนแรกเขาหลับแบบหลับเงี้ยมีอยู่
วันเขาแบบเหมือนเขาลืมตาได้ เราก็มีความหวังอะ แล้ววันหนึ่งบอกแม่แม่รักหนู
แม่กระดิกนิ้วนะแม่กระดิกนิ้วก้อยได้ไหมเขาก็ อย่างเงี้ย เขาก็กระดิก อืม
เนี่ยกระดิกเนี้ยอย่างเงี้ยแต่เขาขยับอะไรไม่ได้คือหลับอย่างเดียว
อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่ง

แบบกระตุกอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายเก้า ค่ะ
เดือนเขาก็เสียชีวิตนั่นแหละแต่อันนั้น

สมัยนั้นนะยี่สิบกว่าปีแล้วแต่วัน

คือคุณหมอนี่เก่งมาก คุณดูอย่างคุณ ค่ะ
คุณป๊อก คุณป๊อกสามีคุณมากกี้ เห็น
นะฮะคุณป๊อกเนี่ยไปขับรถกับผม
เนี่ยนะ คุณป๊อกเนี่ยก็บอก

ให้ผมเช็คอีกสองวันนี้คุณป๊อก

เหมือนกันก้อนใหญ่มาก ใหญ่แบบ อืม
เท่าลูกเทนนิสเลยนะ แต่แบบ ตรง

มากที่ไปหาหมอ ไปตรวจแล้ว
เจอแล้วก็เอาออก เพราะว่าถ้า

มันจะไปทับแบบประสาทเรื่องของการ
สื่อสารของคำพูดหรือ
อะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะเออปรากฏว่าไปเจอก่อนแล้ว

ดีนะฮะพอพอพอรถเมย์อ่านเรื่องนี้

รู้สึกมีอาการปวดหัวเวียนหัว

เดียวไปหาคุณหมอได้ก็ไปค่ะนะฮะ

เร็วก็รักษาได้เลยอย่าปล่อยทิ้งไว้

เหมือนเป็นซีส เป็นซีสหรืออะไรอย่างเงี้ย

รักษาทุกโรคอะบัตรทองอะ
เขาเรารักษาได้นะ

ปุ๊บทางที่ดีปุ๊บสังเกตตัวเองก่อน

ขึ้นหรือเปล่าแล้วก็มันเจ็บ
หรือเปล่าค่ะคือแบบบางทีเจ็บหน่วง

เถอะเนาะก็ต้องอาจจะต้อง

เมแปลกไหมว่าเมื่อก่อนเรา

ต้องห้าสิบสี่สิบห้าสิบก่อนอะไรอย่างเงี้ยผิดฮะทุกวัน
เนี้ยเด็กยี่สิบกว่า หนัก
กว่าคนสี่สิบห้าสิบนะอืมสังเกตปะ

ใช่ไหม เกี่ยวกับอะไรนะ เนื้องอก

ไปทับต่อมไทรอยด์ อืม ต่อมไทรอยด์
หาหมอกี่รอบหมอก็ซักอาการ

ราพบอีกทีคือระยะสุดท้าย นี่ไง

เราอะใช้กันประหนึ่งวิตามิน
เลยนะอืมใช่เขามีอาการปวดหัวปวดอะไร
เมื่อไหร่ก็เนี่ยอะก่อนจะไปเคารพตรง

วันละนิดแล้วกันนะฮะ วันนี้

แล้วนะครับว่าการ

อืม นะเมื่อถามว่ารอ

นายกทำไมหลายหลายคนก็
เริ่มย้ายกันแล้วอะ เมื่อไหร่นะ

เป็นคาดิเดตนายกของพักใหม่

ทุกคนอยู่ครบเทอมสอสอทุกคนอยู่ครบ
เทอมนะ ก็ประมาณกุมภาพันธ์ทุก

ให้จบนะฮะนายกก็บอกว่าเนี่ย

เล่า ขนาดเดียวกันเนี่ย

คืบหน้ากรณีชุดรักษาความปลอดภัยงาน
เกี่ยวข้าวรักโรคที่มีพลเอกประยุทธ์

นายวิชาญกวีวง
อายุหกสิบหกปีเป็นคนเชียงใหม่

อะ นี่นะครับ ปรากฏว่า เป็นรอง

วุธปืนปากกาไทยประดิษฐ์เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็กระสุนปืนขนาดจุดสองสองจำนวนหกนัดเนี่ย
แล้วก็มีปกกระสุนไม่
ทราบขนาดอีกหนึ่งนัดหลังจาก

มาสอบสวนคุณวิชาญเขาอ้างว่า

อาวุธปืนปากกานั้นเป็นของบุ
ชายที่มีมามากกว่าสิบปีแล้ว
สมัยที่เรียนแผนกช่างใน

เทพมหานครแต่ปัจจุบันเนี่ย

ตรวจสอบปากคำอย่าง

เราก็มีความหวังอะ

ตามกฎหมายซึ่งคุณวิชาญ

เคเนอะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเคารพทง
มาครับ อ้าวนะครับเราไปดูกรณีของเอ่อ

ตอนนี้ก็คืบไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ

บอกว่าไม่มีเรื่องของนักการเมืองเข้ามาเอี่ยวนะครับ
แล้วก็ไม่มีมวยล้มต้มคุณดูแน่นอนนะฮะ

การดำเนินคดีกลุ่มจีนผิดกฎหมาย
บอกว่าเรื่องดังกล่าวนั้นตนเองรายงาน

ก็คือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เนี่ยได้รับทราบแล้วนะครับ

บอกว่าให้ดำเนินคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา ยืนยันนะครับว่าเราทำงานยึดหลักกฎหมายตรงไปตรงมาสาวถึงใครก็ว่าไปตามนั้นถ้าไม่ถึงก็ต้องให้ความเป็นธรรมเนี่ยนะครับ โดยการดำเนินคดีนี้นะครับต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่
เพราะเราใช้กำลังเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากทำให้ต้องใช้เวลาเยอะ
อย่างเช่นกรณีวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา

ยึดทรัพย์ไป สี่พัน กว่าล้านบาทนะ สี่พัน อือหือ

ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถเครื่องบิน

โยงเส้นทางการเงินและยังคงต้องไล่ต่อด้วยนะครับว่ายังมีเงินสดอีกหรือเปล่าและอยู่ที่ไหน
เมื่อถามว่าปัจจุบันนั้นยังมีกลุ่มทุนผิดกฎหมายอยู่ในเมืองไทยอีกหรือเปล่า
บิ๊กโจ๊กแต่กล่าวแบบนี้ฮะบอกว่าคิดว่าหนีออกไปเยอะแล้ว
กลุ่มเหล่านี้เนี่ยหลบหนีจากจีนมาอยู่ที่กัมพูชา
เมื่อถูกกวาดล้างหนักก็หนีมาอยู่ที่ไทยแล้วก็สปปลาว
จากนี้เราต้องเข้มงวดตั้งแต่กองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง
ว่าการให้วีซ่าเนี่ยก็คือต้องดูให้อย่างดีนะครับ
อย่างกรณีการจับกลุ่มในโทนี่หรือว่าเฉินเจ้าหุ้ย ที่ถือวีซ่าธุรกิจเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าออกไปให้ได้ยังไงออกไปแบบถูกต้องหรือไม่
ส่วนจะเชื่อมโยงกับนักการเมืองหรือเปล่าเนี่ยนะฮะทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หรือบิ๊กโจ๊กบอกแบบนี้บอกว่า
ยังไม่พบการเชื่อมโยงตอนนี้เนี่ยเราเองก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ซึ่งปัจจุบันนั้นการสืบสวนคืบหน้าไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องทำงานอย่างรอบคอบนะฮะ
เพราะบุคคลเหล่านี้เนี่ยมีทนายความมีนักกฎหมายที่เก่งมีเงินเยอะ
เรากำลังสู้กับคนมีฐานะการเงินที่สูงจึงต้องทำอย่างรอบครอบ
ขณะเดียวกันตำรวจสืบสวนภูทรภาคแปดร่วมกับตำรวจภูเก็ตเนี่ยนะฮะ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ป้องกันและปรับปรามยาเสพติด

รวมถึงธุรกิจโชว์รูมขายปลีกเครื่องประดับนะครับ
ก็เรียกว่ายังมีเรื่องของการซื้อขายสังหาด้วยนะฮะ

คือเขาไปดูมาแล้วเนี่ยทุนจดทะเบียนกลุ่มนี้เนี่ยประมาณสักร้อยเจ็ดสิบล้าน

ก็มีการไล่จับเนอะเพราะว่าเขามีห้ากลุ่มด้วยกันจับมาได้ สามละ อืม สาม
แล้วก็บอก โทนี่คือล่าสุดที่เพิ่งจับมาเลย

แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นโรงแรมที่อยู่แบบ

คนที่เป็นทางคนจีนเข้ามาปุ๊บก็เข้าไปทางจุดนั้นเลยอย่างนั้น
เหล่านั้นทั้งหมดเขาก็ถึงบอกว่าวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ถ้าสมมุติคุณลองไปดูเกี่ยวกับศรีฮนุวิวเขาสร้างเป็นเมืองเลยนะ
เป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยที่แบบว่าเขาใช้ว่าสำหรับทำธุรกิจอย่างนี้เลย
มักจะเกิดขึ้นที่ไหนศรีฮนุวิวหรือแม้กระทั่งเอาตรงนะ
วันนี้การพนันออนไลน์ให้ปราบปรามไงก็ปราบปรามกันไม่หมดหรอก
เขาอยู่กันที่ต่างประเทศถูกต้องป่ะ
แต่ก็จะมีบางธุรกิจบางอันอย่างที่บอกไปว่าต้องมีนอมินีที่เป็นแบบอยู่ในเมืองไทย
ตอนนี้ก็มีการตามจับนอมินีต่างนานาไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปซื้อบ้านให้รวบลงทุน
เป็นคนที่แบบมีชื่ออยู่ในการทำธุรกิจหรือว่าการเอาไปซื้อของอสังหาริมทรัพย์รถอะไรต่างนานา

คุณผู้ชมยังจำเรื่องของสิบตำรวจโทยิงกรสสิกับอดีตทหารหญิงจำได้

ที่ไปทำร้ายเขาที่ไปทารุณเขา
คือต้องบอกว่าวันนี้อายการส่งฟ้องนะคะทั้งเจนุสตำรวจหญิงเนี่ยนะคะ
แล้วก็แฟนด้วยในข้อหาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดข้อหาข้อหาที่หนักที่สุดก็คือเรื่องของการค้ามนุษย์นะคะ
เพราะว่าเหยื่อเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าจมูกเขาแตกละเอียดเลยอะ
จากกรณีที่สิบตำรวจโทยิงกรศศิบัวแย้มนะคะหรือว่าเจนุสเนี่ย
แล้วก็นายคมสิทธิ์จังพาณิชย์แฟนนุ่ม กระทำทารุณกรรมต่อทหารหญิง
ซึ่งเป็นลูกจ้างสารพัดวิธีเลยค่ะกระทั่งทหารหญิงเนี่ย
ทนกับความโหดร้ายไม่ไหวก็มีการนำเรื่องนี้
เข้าไปร้องทุกข์กับคุณกันจอมพลังก็นำไปสู่การช่วยเหลือ
แล้วก็มีการตีแผ่เหตุการณ์โหดเยี่ยมผิดมนุษย์มนาเนี่ย

ล่าสุดค่ะวันนี้อดีตทหารสังกัดกองทัพไทย
ซึ่งเป็นทหารหญิงรับใช้ของสิบตำรวจโทหญิง ได้เดินทางมาที่ศาลจังหวัดราชบุรีพร้อมกับทนายความนะคะ เพื่อที่จะมารับทราบความคืบหน้าของ
คดีนี้ โดยทางศาลเบิกตัวผู้ต้องหาทางออนไลน์ จากเรือนจำกลางราชบุรีค่ะ หลังทางอัยการจังหวัดราชบุรีส่งฟ้อง
ตำรวจโทยิงกรสะสีบัวแย้มแล้วก็นายคมสิทธิ์จังพานิ
ในห้าฐานความผิดเจ็ดข้อหาด้วยกันก็คือ
ค้ามนุษย์ พรบแรงงานพรบพกพาอาวุธปืน
ความผิดต่อเสรีภาพความผิดต่อร่างกาย
บังคับใช้แรงงานแล้วก็ร่วมกันทำร้ายร่างกาย
สาหัสและไม่สาหัส ทางด้านทนายโรสนะคะ
ทนายรถเป็นทนายของผู้เสียหาย ก็บอกว่าวันนี้
โดนคดีอะไรซึ่งเจนุสกับแฟนนั้นจะโดนอายการสั่งฟ้อง
ทั้งหมดเจ็ดข้อหาหนักที่สุดก็คือคดีค้ามนุษย์
อันนี้ค่ะมีโทษจำคุกตลอดชีวิตก็คือโทษสูงสุด
แต่ทั้งเจนุสแล้วก็แฟนนุ่มเนี่ยเขาปฏิเสธทุกข้อหาค่ะ
หลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสืบในข้อเท็จจริงตามเอกสาร
แต่การที่ผู้ต้องหาเนี่ยจะรับสารภาพหรือว่าปฏิเสธอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาด้วย
ส่วนอาการบาดเจ็บของอดีตทหารหญิงรับใช้ ก็ตอนนี้ตามร่างกายก็หายเกือบปกตินะคะ
เหลือเพียงแค่จมูกเนี่ยค่ะที่ยังหายใจข้างเดียวอยู่
เพราะว่ากระดูกฐานจมูกมันแตกละเอียดเลยทำให้ดั้งจมูกเขาเบี้ยว
การหายใจเขาเลยไม่ได้เป็นปกติเหมือนเหมือนก่อนอย่างนี้
คือรู้สึกอันนี้ดรเซปิงจะเข้าไปช่วยดูแลนะ
เรื่องของการศัลยกรรมใบหน้าให้เหรอ
ใช่ดรเซปิงจะเข้าไปช่วยดูแลเรื่องของจมูกจมูกให้
เท่าที่ผมได้มีโอกาสคุยนะ รู้สึกว่าดรเซปิงจะเข้าไปดู ค่ะ
ช่วยเขาเถอะอย่างเงี้ย เพราะเขาหายใจไม่ได้ปกติเลยค่ะตอน
มันเกี่ยวนะบางทีมันเบี้ยวหรืออะไรไปทำร้ายเขาอะ
หายใจได้ข้างเดียวเหรอคะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเช็ค
ดรเซปิงด้วยว่าไปถึงไหนแล้วเลยจะทำให้ ค่ะ อีกหนึ่งเรื่อง
วันนี้ถ้าสมมุติจะพูดถึงนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นจังหวัดที่
บางคนบอกโอ๊ยมีไอ้กงไอ้ไข่ไม่ใช่นะฮะความจริงแล้วเนี่ย
นครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดที่แบบมีพรามมาก่อน พรามมาก่อนพุทธ
ใช่ไหมอย่างที่ถ้าสมมุติใครติดตามเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้เขาไป
นอกจากไอ้ไข่เขามีกุมารอีกหนึ่งกุมารอะชื่ออะไรนะ
เคยคุยกันเนอะใช่น่ะเขาบอกกุมารนั้นก็อยู่คู่กับพระพิคเนธ
เป็นเป็นเป็นวัดของพระพิคเนตใหญ่ใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เราจะเห็นว่ามีก่อนถึงไอ้ไข่อย่างนี้ก็เป็นเขาเขาหนึ่งนะ
ที่มีแต่รัฐธิพามหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่าที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
พรามมาก่อนพุทธ อืม พรามเนี่ยก็คือบูชาศิวลึงบูชาพระพิฆเนศ
บูชาพระศิวะอะไรอย่างเงี้ยพรามเนี่ยมาก่อนพุทธคือเมื่อวานนี้
มีตำนานศิวรึงศิลาอายุพันสามร้อยปีเขาบอกว่าโจรเนี่ย
กำลังจะส่งไปขายเมืองนอกเมืองนานะใหญ่ขนาดนี้เลยดูสิ
อุ้ยเหรอ เออเออ ว่าอะไรครับ พันสามร้อยปี ปรากฏว่า เอาออกไปไม่ได้
ทำไมอะ เพราะใหญ่มาก คือขนส่งออกไปยังไงก็ไม่ได้ หนึ่งมันใหญ่ด้วยแหละ
สองคงหนักอะเพราะเมื่อก่อนคงจะเป็นหินสิลงศิลาอะไรอย่างเงี้ย
ใหญ่ใหญ่อย่างเงี้ยอืมเนี่ยเนี่ยนะดูดิเนี่ยถูกโจรกรรมส่ง
เนี่ย ย้ายศิวลึงศิลาพันสามร้อยปี สถานที่โบสถ์พราหมณ์ นะปรากฏว่าทีมโจรกรรมเนี่ย
ตายหมดฮะ อุ้ย โจรกรรมก็เสียชีวิตหมด ทีมโจรตายหมด คนสุดท้ายที่แบบว่า
ยังไม่ตายก็เกือบเหมือนเหมือนหลอนไปแล้วอะ ยัง แล้วคุณไปถ่ายมายัง
ให้โหนกระแสทำบ้างก็ได้ ใช่แต่ฉันรู้เรื่องนี้มาสักพักหนึ่ง โอ้โหคุณนี่นะแม่กว่าจะได้เดิน
ตอนที่เขาเล่าก่อนถึงวัดไอ้ไข่อะหนุ่ม
จะมีแบบว่าเขาบอกว่าคือ

ซึ่งเป็นเขาพระพิคเนธแต่ยังไม่เคยไปนะ
เป็นที่มาของการที่แบบว่าทำไมถึงมีกุมารทองอยู่ตรงนี้เยอะ
เขาก็หมายถึงว่าเหมือนเอาวิญญาณเด็กไปเฝ้าอะ

ไปเฝ้าเทวรูปไปไปเฝ้าอะไรมันเป็นพิธีกรรมมาตั้งนานนานมากมาก
อันนี้ที่สิ่งที่ตัวเองเคยไปสัมภาษณ์อะนะ แต่ก็คือ ไม่เคยรู้
ฉันถามเดี๋ยวก่อนนะ ทำไม ไปวัด ดงศรีชนก็มีไอ้ไข่
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนไม่ได้มีพระพุทธรูปนะ
เมื่อก่อนแต่ละวัดน่ะจะมีพระพิคเนธ
หลายจุดอาจจะเป็นพระพิคเนธแล้วความเชื่อของพามินดูอะเราเคยดูหนังอินจันมั่นคงอยู่ดีไหม
มันก็เลยมีวิญญาณเด็กเนาะอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ที่เรื่องเล่าเขาก็เลยบอกเหมือนกันเหมือนศิวลึงอันเนี้ย ถามว่าสิบปีเนี่ยรู้ว่ามีอยู่
แต่หายไปกำลังจะส่งไปขายเมืองนอกเมืองนา แต่เฮ้ยทุกคนตาย
หมดทุกคนตายหมดเลย
ในที่สุดวันนี้จะต้องย้ายศิวรึงเนี่ยมาประดิษฐานชั่วคราวที่หน้ารานจวนผู้ว่านะฮะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เนี่ยเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานต่อชั่วคราวที่โบสถ์พรามจริงแล้วโบสถ์พรามเนี่ยตั้งอยู่ห่างจากจวนผู้ว่าไปอีกหกร้อยเก้าสิบเก้าเมตรนี่ เอากลับมานี่ อืมแหมมันเขาต้องทำพิธีกันนี่หนุ่มดูสิหมู่ชุดใหญ่นะ พรุ่งนี้เขาก็จะเคลื่อนย้ายเหรอแม่เนาะ
เต็มที่เลยนี่เนี่ย อืม เอากลับมาเนอะน่ะก็คือประเพณีของเขา
แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้หลังจากที่ศิวลึงองค์เนี้ยนะฮะ
ได้ถูกอัญเชิญมาจากวัดนารายนิการามตำบลที่อำเภอปะกงกะปง
นะฮะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
นายอภินันก็เปิดเผยว่าศิวรึงองค์นี้อายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี
ดิษฐานอยู่ที่นครศรีธรรมราชตั้งแต่พุทธศาสนายังไม่แผ่เข้ามาในภูมิภาคอันเนี้ย
นะครับภูมิภาคของประเทศไทยเราอะ

ศิวรึงองค์เนี้ยได้ถูกโจรกรรมไปฮะ

แต่มีเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้
ว่าพยายามส่งออกไปเมืองนอกนะ

ลึงเนี้ยเอากลับมาให้เขานะฮะแล้วก็จนในที่สุดเนี่ย
คณะทำงานที่รวมตัวกันก็ไปติดตามคืนมาจนได้เนี่ย
อืม นี่ก็นี่อาจจะเป็นอันซีนของนครศรีธรรมราชเร็วนี้แล้ว
ล่ะครับผมไปพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
อ้าวโอเคไปดูเรื่องนี้นะครับรุมแช่งคนใจร้าย
จุดบุหรี่โยนให้ลิงน้อยจนมือพอง แล้วหัวเราะกันใหญ่เลยเนี่ยนะครับ
วันนี้คุณผู้ชมครับมีรายงานนะบอกว่ามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ค คนหนึ่ง
โพสต์คลิปลงในกลุ่มแจ้งเหตุลพบุรีครับแล้วก็กลุ่มเรารักลพบุรี
หน้าพระปรางสามยอดเนี่ยนะฮะกำลังวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน
แล้วลิงไปจับเนี่ยคุณผู้ชมครับ โอ้ลิงน้อย
ไปจับเนี่ยดูสิโอ้ยโถยลูกนี่เห็นไหม

ลิงก็คว้าบุหรี่มานั่งมองควันด้วยความไร้เดียงสาคือไม่รู้อะนะ
แล้วก็จับไปตรงตรงตรงหัวบุหรี่ตรงไฟนั่นนะ
ลิงตกใจนะฮะทิ้งบุหรี่แล้ววิ่งหนีไปพร้อมกับถูมือไปมาด้วยความร้อน
ปรากฏว่าคนที่โยนบุหรี่ไปหัวเราะชอบใจ
คนที่ถ่ายคลิปนี่ก็หัวเราะแล้วก็กลุ่มเพื่อนในคลิปเนี่ย ก็หัวเราะกัน
ปรากฏมีคนไปแสดงความคิดเห็นนะไปลุมแช่งกลุ่มวัยรุ่นนี้กลุ่มนี้เป็นจำนวนมากนะครับ
โดยมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนี่ยระบุบอกว่า
นี่มันเป็นความมักง่ายของนักท่องเที่ยวที่มาชมโบราณสถานพระปรางสามยอดศาลพระการ
ตัวเองสูบบุหรี่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้เหม็นกลิ่นบุหรี่กับบุคคลรอบข้างยังไม่พอ
สูบและทิ้งก้นบุหรี่ไม่เป็นที่เป็นทางเพื่อให้พ้นตัว
เนี่ยนะฮะสร้างความสกปรกในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นยังไม่พอยังไร้จิตสำนึกจุดบุหรี่แล้วตั้งใจโยนให้ลิงน้อยที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยจับไปอีกด้วย
เพื่อความสนุกความสะใจที่เห็นลิงน้อยตกใจบาดเจ็บ
ซึ่งคงไม่รู้ว่าบุหรี่เนี่ยมันยังมีไฟติดอยู่เพราะลิงมันไม่รู้จริง
มันเป็นชนวนของความเสียหายความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง
หากลิงพาบุหรี่ที่ยังติดอยู่เนี่ยนะวิ่งไปบนหลังคาตึกหรือหลังคาบ้าน
หรือว่าหลังคาสำนักงานอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีเชื้อไฟอะไรอยู่
เขาบอกไฟมันจะไหม้นะไอ้เสียงหัวเราะชอบใจของพวกคุณเนี่ย
มันบั่นทอนจิตใจคนลพบุรีมากเสียเหลือเกิน

ตายแล้วน้องตกใจดูสิเห็นไหมใจร้ายเนอะ
ใจร้ายไปโยนบุหรี่แล้วก็ให้มันจับแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ใช่ไหม

เพราะดูจากจำนวนที่เหลืออยู่ไม่ได้สูบแล้วเนี่ยก็คือแบบตั้งใจจู
ใช่มันทั้ง ท้องร้อน เนี่ยมันเจ็บเนี่ยมันเจ็บ มันเจ็บ ดูดิ
แล้วก็ไปถ่ายมันมันเจ็บโถเอ้ยเนี่ย มันก็มาดมดมให้มันเป็นอะไรวะ
เจ็บอย่างเงี้ยอืมโอ้เจ็บเนี่ยโอ้โห
ใจร้ายมาก อืม อืม เอ้า ไป เนาะ ดีเดย์เก้ามกราเนี่ยแหละ
บตรเนี่ยนะฮะเขาบอกเลยว่าระบบตัดแต้มคะแนนความประพฤติในการขับรถเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยมันมีกำหนดไว้ระเบียบด้วยเกณฑ์วิธีการ
เงื่อนไขเกี่ยวกับการบันทึกคะแนนความประพฤติ
คือในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีการต่อบัตรถูกต้องไหม

เพราะว่าหนูไม่ได้ไม่ได้แบบว่าช่วยชีวิตเนี่ย
เกินรุ่นนั้นมาหมดแล้ว ห้าปีต่อตอนนี้
ก่อนเมื่อก่อนจะมีตลอดชีวิตในรุ่นพวกพี่มีตลอดชีวิต

มดดำก็เหลือเหลือเป็นแค่ห้าปีป่ะหรือกี่ปี
เอาจริง ตอนนี้ห้า ตอนต้นได้หนึ่งปีก็ไป ห้าปี

ห้าปีต้องไปต่อนะมีผลกับการไปต่อใบขับขี่ถูกไหมคะอืมนี่ไง
แต่ถ้าสมมุติไปทำใหม่เขาก็ไม่ให้เราใช้แล้วนะหนุ่ม
ใช่ไหม ไปทำใหม่ก็จะกลายเป็นห้าปี เป็นห้าปี
เราก็ต้องไปสอบ แต่ก็จะทำหายไง
ของเธอเป็นคนเก็บแต่ฉันก็ยังอยู่ในเก๊ะยังไม่รู้หายไปยังเนี่ย
ผมเก็บไว้ผมอยู่ผมต้องพก คุณจะไป แต่ก็คือไม่ได้ขับรถมานานแล้ว
ต้องมาพกเนี่ยนะแต่ไม่เคยขับรถมานานนมแล้วจริง

ซอยแม่ตรงนี้โอ้โหตึกตึกซอยแคบไปแล้วตรงเนี้ย

ขับไปคูดกันหมดอะ

ก็คุณจะหยุดถอยได้พอจะพอจะชนนะคุณจะหยุดถอยได้แล้ว

ไม่แต่ซื้อทุกคนจะบอกว่ากลัวใช่ไหม

ในชีวิตตั้งแต่รู้จักมดดำมาไม่เคยนั่งรถที่มดดำขับเลยนะพี่
ทำไมกลัวใช่ไหมพี่?

ไม่เคยขับรู้จักกันมาก็มีคนขับแล้วอะ

ฉันขับชนเกือบตายเกือบตกทางลงทางด่วน

ฮาริเออร์นะออกวันนี้นะพรุ่งนี้มาบุบแล้ว

ปัจจุบันนี้ซื้อรถมานะก็ให้คนอื่นขับให้

เป็นพิธีกรชั้นนำแล้วดีไปหมดทุกอย่าง

เคยชน ไม่เคยชนผม
ขับเป็นคนผมขับเรียบร้อยรถนี่กลัวมากครับ
ไม่ใช่วันวันเก็ตเธอเอาง่ายดีกว่ารถเป็นรอยอะ
ฉันต้องนั่งรอถ่ายรายการครึ่งวันฉันก็รอมาแล้ว

เป็นห่วงรถใช่ไหมโอ้เป็นห่วงรถต้องดูแลรถอย่างดีไม่เหมือนคุณนี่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

หนุ่มไปไหนนะจะเริ่มอัดเทปหนึ่งกันเมื่อไหร่ดีนะ

นี้มันเป็นปัจจัยในการเกิดอุบัติเหตุโอเคละ
ถูกต้องแล้วล่ะอย่างฉันก็ตัดสินใจไม่ไม่ขับเลยเนี่ย
ตามฐานยี่สิบฐานความผิดเนี่ยจะถูกตัดคะแนน

ตัดหนึ่งคะแนนเมื่อขับรถเร็วเกินขนาด
หรือเกินกำหนดไม่สวมหมวกนิรภัย

คะแนนฝ่าฝืนสัญญาไฟจราจร

ตัดสามคะแนนชนแล้วหนี
แล้วก็ตัดสี่คะแนนเนี่ยเมาแล้วขับ
ขับรถเสพยาแข่งรถในทางเนี่ย
ก็อย่างที่บอกแล้วก็จะมีกฎหมายออกใบสั่ง

จะถูกตัดคะแนนเฉพาะกรณีที่ไม่ชำระค่าปรับ
เดี๋ยวนี้เนอะไม่ได้จ่าย คิดว่าทำไมตัดน้อยจังเลย
ว่าเต็มร้อยเต็มสิบสองเลยนะ
เต็มสิบสองมีแค่สิบสองคะแนน สิบสอง
คะแนนถ้าเกิดคุณโดนตัดไปจนถึงเท่าไหร่

สองคะแนนเองถ้าโดนถ้าโดนแค่
เมาแล้วขับไปสี่ อืม ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆ สี่ ก็เหลืออืม นั่นแหละ ถ้าสมมติตัดเหลือศูนย์อะ

อนุญาตขับขี่แล้วก็โดนจับปุ๊บก็
คุณผิดกฎหมายแล้วขับรถโดยไม่มีใบอนุญาต

ลาเก้าสิบวันอืมเขาว่าอย่างนั้นโอเคไปผู้ว่าหน่อยผู้ว่าชัดชาติบอกว่า
ออกมาฉีดแบบวัคซีนเข็มกระตุ้นกันเถอะค่ะ
เพราะว่ามีการพบการรายงานมานะคะ
ว่าท่านบอกว่ามีผู้เสียชีวิตสองราย
ปรากฏว่าทั้งสองรายที่เจอมาคือเสียชีวิตจากการที่ติดเชื้อโควิด
แล้วก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยแม้แต่เข็มเดียว
ท่านก็เลยบอกนะบอกว่าตอนนี้อยากจะเน้นย้ำเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น

สุดท้ายที่คุณฉีดไปเกินสี่เดือนแล้วเนี่ย

หลายคนก็จะถามเราตอนนี้มันมีฉีดวัคซีนที่ไหนกันบ้างนะคะ
ก็จะมีวันเสาร์อาทิตย์ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง

ส่วนที่อื่นเนี่ยถ้าเป็นวันธรรมดาก็คือสามารถที่จะเช็ค
เว็บไซต์ของทางกรุงเทพมหานครได้นะคะ
ก็จะมีพวกศูนย์บริการสาธารณสุขต่าง
ตอนนี้ยังเปิดให้บริการฉีดอยู่
เพราะว่าหลังก็คือมีการปิดกันไปเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ก็เป็นแบบนี้แล้วก็พยายามที่จะบอกว่า

เราเห็นตัวเลขของคนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ย

แต่พอดูยอดผู้ป่วยที่เขารักษาตัวในโรงพยาบาล
มีอยู่ประมาณร้อยคนไม่เกินสองร้อยคน
ก็แสดงว่ายอดผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยคือ
อาการเรียกว่าไม่ได้มากอาการเล็กน้อย
สามารถที่จะรักษาตัวอยู่ที่บ้านเองได้
ก็คือรับยาแล้วก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านได้นะคะ
ดังนั้นตอนนี้กรุงเทพมหานครบอกว่า
มีการเตรียมยาเพียงพอนะคะ
แล้วก็อยากจะให้ประชาชนเดินทางมารับยาได้แบบสะดวก

นำผลที่ตรวจพบว่าติดเชื้อเนี่ย

หรือว่าให้ญาติมารับยาให้ก็ได้
โดยติดต่อรับยาได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้าน
แล้วก็โรงพยาบาลในสังกัดต่าง
หรือว่าโรงพยาบาลอื่นที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ
ทีนี้พูดถึงสถานการณ์โควิดในจีนบ้าง
เมืองใหญ่ต้องบอกว่ามีการประกาศผ่อนคลาย

เนื่องจากว่ามีการประท้วงกันในหลายพื้นที่
อย่างหนึ่งในนั้นเนี่ยเมืองใหญ่เลยคือกว่างโจค่ะ
ก็มีการประกาศยกเลิกการล็อกดาวน

โดยเฉพาะในพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่สูง
เมืองกว่างโจเป็นอีกหนึ่งเมืองที่ประชาชนออกมาประท้วงต่อต้าน
มาตรการควบคุมโควิดสิบเก้าที่เข้มงวด
ก็จะมีคลิปออกมาในโซเชียลมีเดียที่เราเคยได้เห็นกันนะคะ
เป็นการประทะกันระหว่างตำรวจแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นที่นครเซี่ยงไฮเอง
ก็ประกาศยุติการล็อกดาวน์ใน ยี่สิบสี่ พื้นที่เสี่ยงสูงจาก สิบเอ็ด เขตเมือง

คือก่อนหน้านี้ออกมาหูมีการประท้วงกันแบบว่ารุนแรงมากทีเดียว
ก็ประกาศให้ธุรกิจต่างกลับมาเปิดให้บริการได้แล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนส ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหาร
แต่ว่าก็ยังคงต้องทำตามมาตรการควบคุมที่ภาครัฐแนะนำอยู่นะคะ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เมืองฉงชิ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ
ก็เริ่มอนุญาตให้ผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดโรคโควิด สิบเก้า
กักตัวเองในบ้านได้ไม่จำเป็นต้องเข้าสู่สถานกักโรคของรัฐอีกต่อไป
คือด้วยความที่คนออกมาประท้วงกันเยอะตอนนี้มาตรการต่าง
ก็เลยอาจจะต้องแบบเบาลงนิดนึงเพราะว่าบางทีเนี่ยคนเริ่มแบบเดินหน้าไม่ได้นะ
ธุรกิจต่างเอ่ยเพราะว่าคนในโรงงานประท้วง
ซึ่งตอนนี้ทั้งเกือบทั้งประเทศกำลังจะออกมากัน
ก็บอกว่ามันสั่นขาเก้าอี้ของสีจื้อพิงเหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
ไปดูซิยังไง ไปดูนี่เขาบอกว่าตอนนี้ อ๋อขอโทษนะอีกนี่นะ
พอดีล่าสุดเนี่ยมีเขาบอกว่าใบขับขี่ตลอดชีวิตถ้าทำหายทำใหม่
ได้แบบตลอดชีวิตเหมือนกันค่ะ ไปทำมาแล้วโอเค ว้ายโอเค
ไม่กล้าไปถาม เนี่ยนะฮะก็คือขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ
ที่บอกมาเขานี่เขาแท็กมาหาพี่เลย เออไปทำได้แล้วเนาะ
ดีเพราะพี่ก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันเพราะพี่ไม่ค่อยได้ขับรถกัน
พี่ไม่ค่อยได้ขับจริงนานๆอาทิตย์สองอาทิตย์ขับที
เนี่ยเขาบอกเขาส่งมาหาพี่เลยบอกว่าใบขับขี่ตลอดชีวิต
นี้ของทางทางทาง กรมการขนส่งโครงการขนส่ง
ก็ไม่ค่อยรู้หรอกก็ขอบคุณที่มาบอก
วันวันทำอะไรบ้างเนี่ยนอกจากด่าคนเนี่ย เอาไปว่ากันไป
เราอะ เกี่ยวกาดเนาะ ฮะ เกี่ยวกาดสิมาพูดต่อหน้าดิอืม อืม
เดี๋ยวนี้หนุ่มเกี้ยวกาดนะ อ่าโอเคไปดูนี่กัน อะว่าไปต่อไป
ใบเฟิร์นเขาบอกว่าแท็กถึงน้องนายซึ่งหลายหลายคนก็บอก
ฟินกันแบบสุดสุดเลยเนอะตอนเนี้ยแบบว่าเกี่ยวกับใบเฟิร์นกับน้องไนท์
เขาบอกว่ามีการส่งการแท็กหากันแล้วแต่ก็ต้องรอว่า มันจะสิ้นสุดทางเพื่อน
แล้วก็จะเป็นแฟนกันเมื่อไหร่ก็รอใบเฟิร์นออกมาตอบถูกต้องไหมฮะ
มาตอบวันเสาร์ค่ะ ถูกแต่อันเนี้ยเขาก็บอกว่าอยู่ไหนวะสคริปต์ยังหาไม่เจอเลย
นะแอบดูซิไหนมาดูซิ แล้วเหล่าแฟนเนี่ยก็ไปส่องโพสต์อินสตาแกรม
ของคุณพ่อนิพนธ์คุณพ่อของใบเฟิร์นเนี่ยนะฮะ
ซึ่งร่วมทริปทะเลกับลูกสาวแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็โพสต์ร่วมเฟรม
กับใบเฟิร์นแล้วก็น้องหมา พร้อมกับแคปชั่นว่าสิ้นสุดทริป
พร้อมกับอีโมจิแบบรัวฮะจากฝีมือการถ่ายภาพ
โดยคุณแม่ของใบเฟิร์นนี่แหละก็มีคนมาแซวอาทิ
สิ้นสุดทางเพื่อนแล้วด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยสิ้นสุดทางเพื่อนด้วยไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยเออเฟิร์นกับเออว่ะเฟิร์นเหมือนแม่
เหมือนแม่ผสมพ่อออกมาเลยอะ จริงจริง แล้วก็จริงจริงแล้วเนี่ย
ขณะที่มีคนไปส่องโพสต์ของคุณพ่อใบเฟิร์นเคยโพสต์ภาพนายนพัฒน์กับใบเฟิร์นเนี่ย
นะฮะโดยการแต่งตัวธีมฮาโลวีนเนี่ยพร้อมแท็กไปหาหนุ่มนายณภัทร
แคปชั่นคืนนี้ระวังผีมาอารวาสนอกจากจะตัดผมเก่งแล้วยังเป็นตากล้องด้วยอีกอาชีพหนึ่ง
แล้วก็แอดนพัฒนายแฮชแท็กฮาโลวีนแฮชแท็กใบเฟิร์นเนี่ยนะฮะ
นอกจากนั้นเมื่อเดือนตุลาคมเนี้ยก็ยังมีโพสต์ภาพทริปสวิสนะฮะ
ก็บอกว่าใบขับขี่ตลอดชีวิตเนี่ยถ้าทำหายไปไปต่อใหม่จะได้ตลอดชีวิต
บอกบางคนเคยทำหายไปแล้วนะฮะบางคนก็บอกว่าขับขี่ตลอดชีวิตทำหายแล้วไปต่อใหม่ได้นะคะ
โอเค ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณจริงๆเพราะว่าเราก็ไม่ทราบ
ไม่รู้ก็ไม่กล้า คนบอกว่าไปต่อปุ๊บมันจะต้องไปสอบเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จริงขออภัยจริงนะฮะ
อันนั้นหมายถึงในกรณีที่ถ้าสมมุติใบขับขี่แบบหมดอายุของคนที่ไม่ได้ได้

คือบางคนหมดอายุเขาจะมีเกณฑ์นะคะว่าหมดอายุนานเท่าไหร่เกินหนึ่งปีหกเดือนสามเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแบบขาดไปนานแล้วอย่างนี้อันนั้นคือคุณอาจจะโดนสอบใหม่แล้วล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้กฎหมายเรื่องของทำใบขับขี่ก็ค่อนข้างเข้มงวดอยู่
ต้องมีการแบบว่าฝึกอบรมออนไลน์อะไรอย่างนี้
หนูรู้แค่นั้นผมไม่เคยมีใบขับขี่ตลอดชีพค่ะ โอเคไป สมัยก่อนมีแต่ตอนรุ่นรุ่นของหนูที่หนูทำมาไม่ แต่สมัยเราเด็กๆมีเนอะหนุ่มเนาะ
ทันแล้ว อืม อะ ไปดูเนี่ยคนนี้ส่งมาอีกแล้วบอกไม่รู้ก็หาข้อมูลก่อนไงพูดออกสื่อคนตามเยอะแยะมันจะสับสนแตะไม่ได้เลยไม่ใช่แตะไม่ได้ครับคือก็บอกดีๆไม่ต้องด่าคนอื่นเขา
ก็ส่งมาดีเขาก็บอกมาดีเนอะบอกว่า
แต่ไม่ใช่มาด่าอะไรอย่างเงี้มันก็แบบค่อยพูดก็ได้ไง
เนอะไม่ใช่แตะไม่ได้แตะได้

เอ้าไปดูคุณเจนนี่นิดนึง
โอ้โหต้องบอกจริงว่าคนนี้แซ่บมาก
อย่างอันนี้ถ้าทานลิปสติก
แซ่บมากคือคนถามว่าแบบไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนดีเอาภาพมาดูสินี่ดูชุดก่อน

เจนนี่ค่ะ หุ่นนางเป๊ะจริงเนาะ
คือใส่ชุดว่ายน้ำสีเนื้อเซ็กซี่ทาลิปสติกอยู่บนโซฟาเพื่อนหลายคนเข้ามาคอมเมนต์กันแบบไฟลุกค่ะ
ไม่รู้ว่าจะโฟกัสตรงไหนก่อนดีซึ่งลิปสติกที่ใช้อยู่นั้นก็เป็นแบรนด์ของคุณเจนนี่เองด้วยนะคะ
ดูท่าทาลิปสติกซะก่อนไง
แต่พี่เจนนี่บอกว่าไม่มีน้องอีกคนแล้วนะเพราะว่า บอกพอแล้วคนเดียวเออพี่บอกคนเดียวนี่ อะ

เอามานะฮะสุวรรณภูมินะครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับเบลล่าก็ได้เดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิครับไปเตรียมตัว
เดินทางไปร่วมงานภาพยนตร์ระดับโลกนะฮะที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย
ขอบคุณที่มาส่งนะไอ้เต้ากำลังใจของคุณเบลล่า
มีคนยิ้มแก้มปริแล้วก็มีคนถามกันมาเยอะบอกว่า ไปไหนพี่เฉลยเองน้องเบลล่านะฮะแล้วก็พลอยเนี่ยจะมา
ร่วมงาน Red Sea International Film Festival สองพันยี่สิบสอง นะครับที่เมืองเจดดา ที่ซาอุดิอาระเบียครับซึ่งน้องเบลเนี่ยจะร่วมเดินพรมแดงในงานเปิดงานวันแรกในวันนี้ด้วยนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนี่นะฮะ โกอินเตอร์เนาะ ไปกันเยอะเนอะ ใช่
เนี่ยนะครับ เดี๋ยวคุณจะมีคลิปมาเล่าให้เราฟัง
ใช่ เป็นเลข ปรากฏมันไม่มีเลย ไม่ตรงเลย เป็นยังไงบ้างคะเลขนั้น ไม่ตรงเลย

เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังค่ะ เดี๋ยวกลับมา เอาละ

คือมันเป็นที่พูดคุยกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

มีกรณีของหนุ่มคนนึงเนี่ยเขาบอกเขาไปเห็นแสงประหลาด

ปรากฏว่าคนนี้เขาเดินตามไปแล้วมันหายไปใน

ตรงนั้นมันมีบ้านอยู่ด้วยนี่นี่ปรากฏล่าสุดเนี่ยนะฮะ
เมื่อช่วงเมื่อวานนี้นะฮะนี่ฮะอาจารย์เริงยมทูตครับ
ไหนไหน เขาคานทำไมอะเธอลงพื้นที่ไปนะฮะ
เขาเป็นพญานาค แล้วเขาไปเป็นพญานาคได้ยังไงเธอ
อาจารย์เริงไปเนี่ยนะครับปรากฏอาจารย์เริงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย

น้ำลองดูตอนทำน้ำมนต์สิ ตอนทำน้ำมนต์หน่อยสิ นี่นี่นี่นี่อะเปิดเสียง
มา ที่นี่ทิศเหนือทิศใต้ก็ดีทิศหอและดีก็ดี
นี่แหละฮะ อาจารย์เริงก็ทำพิธีอยู่ดีๆเนี่ยนะครับ

แปดปุ๊บหลังจากนั้น

กับห้าเป็นหกแล้วก้มลงไป

พ่นพ่นพ่นนี่ป้า

ป้าสบายสาธุ

หลังจากนั้นไม่นานครับปรากฏว่า
หมอเริงนะฮะหมอเริงนี่

ไหน แล้วมีองค์พญานาคอยู่นะ

เหมือนท่านนี่ไปแบบนี้เอาลองฟังเสียง

เนี่ยหัะ
เนี่ยฮะ

จะลงน้ำตรงนั้นเป็นน้ำจะลงน้ำ
อยู่กับลูกหลานนี่แหละเห็นไหมชาวบ้านชาวช่องก็อยู่กับลูกหลานเถอะนะนี่อย่าไปไหนเลย
เห็นไหมแล้วก็สลัด ไปตลอดทาง

นี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ดูหน้าจอคิดว่าเป็นหมอปลา
เขาต้องไหว้ ก็นี่ไง
เขาไม่เลื้อยไงถ้าเลื่อยกันเลิกไป บ้าเปล่า
นี่นะ คุณจะไปว่าเขาอย่างนั้นเป็นความเชื่อทางของเขา มีคนมาจับไว้

แล้วก็ศูนย์แปด เนี่ยนะ
เคก็เอามา อาจารย์เริงก็ให้หลายงวด แต่อาจารย์เริงเขาก็ให้หลายงวดนะ

โอเคแม่ มันไม่ตรงเป้าเท่านั้นเอง ไม่ตรง
ไม่ตรงไม่ตรงเป้าคนนี้ยังไม่ตรงเป้าไม่เป็นไร
งวดหน้าอาจารย์เริงเอาใหม่พยายามใหม่

เนี่ยนะอ๋อเขามีหมุนนี่ด้วย
ท่านมีการทำพิธีอะไรนะในอ่างน้ำมนต์เลขมาด้วยนะ

ก็อาจารย์คนหยดไง

แต่ไม่ถูกเหมือนกันแฟนว่าถ้าไม่ถูกเหมือนกันค่ะ

แฟนบอกตามเหมือนกันใช่ไหม ใช่ตามเหมือนกัน

เจ็ดเก้าเนี่ยหรือสามเจ็ดเก้าไม่ตรงเลย

ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ ไว้ไว้ไว้พยายามใหม่

หน้ายังมีแต่อันนี้คือเขาไปตามที่ทางฝั่งของ

ที่เขามีชายหนุ่มเขาเดินตามแสงไปนั่นแหละ
เขาก็เลยแบบอาจารย์เริงก็ลงไปลงพื้นที่

อาจารย์แกก็เลยลงไปช่วยดูให้

ทำไม เขาบอกว่าหนุ่มหล่อฝ่าสายฝนไปเที่ยวตลาดนัดค่ะ
ที่แท้นักร้องหนุ่มชื่อดังกล้องโลกเลยนะคะ
ทำเอาตลาดดิวันรัชดาตลาดนัดกลางคืน

เพราะว่าแจ็คสันหวังไป

โอ้โหแล้วแบบลุยฝนเข้าไปนะคะ
แล้วก็ไปเที่ยวหาของกินไปช็อปไปซื้อของชิวอะไรอย่างนี้
งานนี้แฟนมาเที่ยวตลาดกลายเป็นผู้โชคดี

ถึงกับต้องแบบหยิบโทรศัพท์กันขึ้นมานะ
มาเซลฟี่หลังจากเจอคนดังระดับโลก

นอกจากนี้เนี่ยเหล่าบรรดาแม่ค้าในตลาดโอ้โหยิ้มแก้มปริเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเอ่ยชมว่าตัวจริงน่ารัก
ไม่ถือตัวแล้วก็แบบว่ายังได้ใกล้ชิดกับพี่อากาเซด้วย
เนี่ยนะน่ารักนะเขาก็ไม่ถือตัวนะ
เขาก็ไปเดินไปของเขาเนี่ยใช่ไปเซเว่นเซเว่นไปอะไรอย่างนี้ไปหมดเลยอะใช่

คนดูไม่ดีเองหรือเปล่าตามแบบ
ท่านให้ถูกแล้วแต่เราดูไม่ดีอย่างเงี้ย ไหนวะเดี๋ยว

เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสื้ออาจารย์เลอเบอร์แปด ไหนอะ
เสื้อลูกศิษย์นี่ไงใช่ไหม ไหนเสื้ออาจารย์มีเบอร์เหรอ เสื้ออาจารย์มีเบอร์ คลิปหนึ่ง มี

เสื้ออาจารย์ไม่ฉันว่าเสื้อลูกศิษย์ไงศูนย์แปดแปดศูนย์ ไม่ใช่คลิปหนึ่งอันแรกเลย

ที่พ่นน้ำใส่ป้า ไหน

ไหนอะ ไหนวะอีล่า เห็นข้างหลัง หลังเสื้อสีขาวมันไม่ใช่เลขแปดเป็นเลข
เหมือนลงอัคระยันนะแม่ ไหนไหนเอาลองมาดูก่อนตอนพ่นน้ำ

ไม่ ว่า ไม่ใช่ เสื้อตอนที่พ่นให้ป้าเมื่อกี้เขามีเลขแปดอยู่ ปรากฏว่า
แฟนในข่าวใส่ไข่ดูทวิตเตอร์รีบกลับไปแคปมาใหม่ไหนอะแคปลงมาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ต้องก่อนหน้านี้ ใช่ ผมว่าเป็นเสื้อสีน้ำเงินเมื่อกี้นี่แหละ
ที่เป็นเบอร์โทรของใครสักคนเมื่อกี้นี้ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกอะไร

นั่นแหละแต่เลขเมื่อกี้เยอะนะ

มันก็เยอะนะเพราะมันมีสามเบอร์มันก็ออกทุกเบอร์อะ

แต่คุณผู้ชมบอกต้องโฟกัสตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นมีตัวเลขขึ้น

เขาส่งมาให้ดูเนี่ยเขาบอกเนี่ยอันนี้
พญานาคใช่ไหม อันนี้ป่ะคือเป็นรูปพญานาคนี่

อาจารย์ บ่อยเนอะ อ๋อนี่ขอบคุณมากนะ ผมอ่าน
ชื่อไม่ออกคุณแซงแซงอะไรสักอย่างเนี่ยแคปมาให้ดูนะครับ

แล้วก็บอกว่ามีคนบอกว่าให้ฝากไปบอกไอ้เจี๊ยบเรียบด่วนด้วย
บอกไอ้เจี๊ยบเนี่ยให้เลขไม่เคยถูกเลย

ฟุตบอลก็ไม่ถูกให้เลขก็ไม่ได้ถูก

สวัสดีฮะข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดี ค่ะ สวัสดีครับ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา